คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งนะโอ้จะไปเกี่ยวยงกันได้ไหม

แต่เมื่อไหร่ที่มีอะไรนะอีโมจิรูปส้ม

ฮะ ก้าวไกล อ๋อจะนึกถึงก้าวไกล
หรือว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนก้าวไกลหรือเปล่า
เมื่อวานเนี่ยคุณลิซ่า
คุณลิซ่าโพสต์ถือแก้ว น้ำส้ม น้ำส้ม

หลายคนไปตีความกันไปในทางที่เนี่ย

แต่ก็คือจริงน้องลิซ่าหยิบจับอะไรก็เป็นประเด็นอยู่แล้วไง

พอน้องลิซ่ายกน้ำส้มขึ้นมาดื่มหลายคนกระหายเลย

อยากกินน้ำส้มตามเลยนะฮะ
คือเมื่อวานน้องลิซ่ามีการโพสต์ภาพของเธอเอง

แล้วก็มีแค่อิโมจิรูปส้มเท่านั้นเองนะครับ
เตรียมส้มไว้คันสดให้ลูกค้ากินนะจ๊ะ
กดไลค์ให้นะฮะแต่ทีนี้เรามองไปถึงอะไรที่มันเกี่ยวยงกับสิ่งที่น้องลิซ่าหยิบจับนะ
เคยหยิบจับอะไรบ้างคุณหยิบจับอะไรก็ขายดีไปหมด
เออใช่มีลูกชิ้นใช่ไหมตอนนั้นบอกบทอยากกินลูกชิ้น
ของ นมนมอะไรเนี่ยหยิบจับ โรตีสายไหม โรตีสายไหม

กินน้ำส้มเนี่ยแม่ค้าน้ำส้มจะขายดีหรือเปล่า
แม่ค้าน้ำส้มบอกว่าตอนนี้นะโอ้โหผลิตแทบไม่ทันเลยนะครับ
เคยสั่งส้มมาคันเนี่ย สี่ถึงห้า ลังเอ้ย สามถึงสี่ ลัง

ทีมข่าวของเรานะไปสำรวจตรวจสอบบรรยากาศการขายน้ำส้ม
คือเราเห็นเราก็อยากกินตาม เราเห็นน้องคนเสื้อคนนี้กินน้ำส้มเราก็อยากกินตาม
คือเดิมทีเราก็อยากกินอยู่แล้วล่ะ นะฮะ
แต่ทีนี้แม่ค้าบอกว่าพี่ขาสงสัยหนูต้องเตรียมส้มเอาไว้คั้นสดให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้น
จากเดิมที่ร้านหนูเนี่ยคือสั่งมาสักสองสามรังส้มนะ
ไม่ได้นับเป็นกิโลนะแต่เป็นรังนี่แหละครับรังหนึ่งก็น่าจะสักสิบกิโลแล้วนะ
ทีนี้ต้องเพิ่มแล้วนะเป็น สี่ถึงห้า รัง เพราะว่าเห็นลิซ่ากินนะ
ก็จะมีลูกค้าที่กระหายนะอยากจะกินน้ำส้มตามเนี่ยทีนี้ก็เลยต้องเตรียมน้ำส้มให้เพียงพอนะครับ
บอกว่าน้ำส้มร้านเธอก็คันสดอร่อยรสชาติดีนะครับ
รวมถึงร้านค้าอื่นที่ทีมข่าวของเราในต่างจังหวัดไปสำรวจตรวจสอบนะ
เริ่มมีคนกระหายและอยากกินน้ำส้มแล้วเรายังอยากกินเลย
เออถ้าร้าน ไหนนะน้ำส้มคั้นสดแท้ ไม่เติมน้ำตาล แต่เติมน้ำเชื่อม แบบนี้ก็ไม่ดี เออครับอ่าอ่า อ่าเฮ้ย

เราสามคนการเมืองระวังไว้เป็นกลาง
ส่วนน้ำส้มถ้าเป็นของฟรีเราชอบ
แล้วก็มีโพสต์แบบชุดบาร์บี้ชุดสีชมพู

สีชมพูบาร์บี้ของลิซ่าอันนี้ก็

โอ้คุณ อย่าไปเกี่ยว การเมื สีนี้ เลยอย่าไปเชื่อมโย
อันนี้ค่ะล่าสุดนะคะของน้องลิซ่า

ลิซ่าตอบมาพี่ดอมคะ